เราผ่านพ้นการประกาศสลากกินแบ่งรัฐบาลมา ค่ะ
ใครถูกรางวัลที่หนึ่งเรายินดีด้วย
แต่ผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมต้องฟังเรื่องเขา

คือเขาเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไปขึ้นเงินมาเรียบร้อย
ปรากฏว่าเมียเชิดเงินไป
ไปกับชู้ฮะ โอ้ย
ทั้งที่ผู้ชายคนนี้กับเมียนะ

บ่ายสองโมงเมื่อวานนี้นี่คุณมานิด
คุณมณิษฐ์นะครับปรานีอายุสี่สิบเก้าปี

เป็นชาวอำเภอธวัฒน์บุรีที่ร้อยเอ็ดไป

ไปเจอตำรวจสพธวัฒน์บุรีครับ
ให้ดำเนินการอายัดบัญชีธนาคารของ
ภรรยาตนเองก็คือนางอังคณารัฐ

คุณมณิษฐ์มาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเรานี่
เขาเปิดรูปภรรยาให้ดูแต่เราต้องเบลอไว้
คุณมณิษฐ์บอกว่าเขากับภรรยาอยู่กินกันมา ยี่สิบหก ปี
จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย
มีโซ่ทองคล้องใจสามคนครับ
ลูกคนโตเนี่ยอายุยี่สิบสี่ลูกคนกลางอายุสิบแปดลูกสาวคนเล็กอายุสิบเอ็ด
พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
เขาเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งโอ้โหดีใจดิ
ดีใจกันใหญ่ยกขยงไปกันทั้งครอบครัวไปขึ้นเงินรางวัลกัน
ที่สำนักงานใหญ่ของกองสลาก
หลังจากหักภาษีแล้วยอดเงินที่ได้อยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท

พี่มณิษฐ์บอกเขาเนี่ยทั้งรักทั้งไว้ใจเมีย
ก็เลยโอนเงินเข้าบัญชีเมียไป

แล้วก็ขอให้เมียโอนเข้ามาหนึ่งล้านบาทจะเอาไปทำบุญ
เมียโอนให้ตามคำขอนะคุณผู้ชมฮะ ค่ะ

ในงานครับพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
มีผู้ชายคนหนึ่งปรากฏตัวในงาน อืม
คุณมณิษฐ์ถามเมียว่าเฮ้ยใครอะเธอ

พอทำบุญเสร็จปรากฏชายคนนั้น

กระทั่งเมื่อสามวันก่อนครับคุณผู้ชมฮะ

บอกว่าเดี๋ยวจะไปทำธุระที่หนองคาย
ไม่กี่วันก็กลับไม่เป็นไรไม่กี่วันก็กลับ
พี่มณิษฐ์บอกด้วยความเชื่อใจก็ไม่ได้คิดอะไร

จนมารู้ว่าอ้าวผู้ชายคนนั้น
ไม่ใช่ญาติอย่างที่ภรรยาบอกแล้วล่ะ เป็นชู้ แล้ว เป็นใครอะ เฮ้ยจ๊ ริงหรือ เปล่าเช็คดูจริงหรือเปล่า เออ โอ ย พี่มนิตบอกแบบนั้นนะ
ผมไม่ได้บอกนะคุณผู้ชมพี่มณิษฐ์บอกแบบนั้นว่าผู้ชายคนนั้นค่ะ

เป็นศัตรูหัวใจ เพราะอะไรรู้ไหม เพื่อนบ้านที่เป็นญาติจริง ๆ เนี่ย มาบอกพี่มณิษฐ์ให้ฟัง เพราะอะไร ไม่เพราะว่าตอนแรกอะฝั่งผู้หญิงเองก็บอกไงว่านี่คือญาติ เออ เออ พี่มณิษฐ์ก็เลยไม่
เป็นไรอะก็วางใจ คงจะเป็นญาติจริงๆแหละมั้งเอาไม่ใช่ครับ เพื่อนบ้านที่เป็นญาติพี่มนิดอีกคนนึงอะ มาเล่าให้ฟังว่า มนิดคนนั้นน่ะชู้ คนนั้นน่ะชู้ เมื่อรู้ เออโอ้ย เออ
ช็คเงินในบัญชีธนาคาร ปรากฏว่าเหลือ สี่ล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ แล้วก็เพิ่งจะถูกเบิกออกไปอีก สอง ล้านเมื่อช่วงเช้าวาน นี้ เออเออเหลือมาเท่าไหร่ เอา อืม
ให้นำหลักฐานมายื่นอายัดบัญชีเขาก็เลยเดินทางมาโรงพักกับลูกทั้งสามคนนี่แหละจะมาขออายัดเงินในบัญชีแต่ไม่สามารถดำเนินการได้ครับ พอไม่มีทางออกครับมืดแปดด้านทำยังไงแล้ววะเนี่ย ทางคุณมนิตครับวิงวอนผ่าน เราไปก็ไผบัดนี้
สื่อฝากไปถึงเมียรักบอกเมียจ๋าถ้าฟังอยู่เนี่ยนะ ให้อภัยนะ
พี่มณิษฐ์ให้อภัยกลับตัวกลับใจซะเถอะ
กลับมาพร้อมกับเงินสดอย่าไปหลงเชื่อไอ้ชู้คนนั้นเลย
เข้ามาเพื่อปอกลอกเอาเงินแน่
เมื่อเงินหมดเดี๋ยวเขาก็ทิ้งไปฟังพี่มณิษฐ์หน่อยฮะ
กลับตัวเป็นคนดีก็ได้ ขอวิงวอน

ขอให้เงินกลับมาด้วยถ้าไม่มี
ดังแล้วจะไปทำยังไงลูกจะอยู่ยังไง

พอไม่มีก็ทิ้งเห็นมาเยอะแล้ว

แต่ถามตำรวจครับสารวัตรสอบสวนสพธวัฒน์บุรี
ท่านก็ชี้แจงนะว่าเออไอ้ที่ตำรวจไม่สามารถดำเนินการ

ก็เพราะว่าชื่อบัญชีมันชื่อเมียไง เออ อืม
เป็นบัญชีส่วนตัวครับต่อให้มีการจดทะเบียนสมรสก็ตาม
ก็อายัดไม่ได้ตำรวจเขาก็ชี้แจงครับ
ฟังข่าวนี้แล้วต้องถามพี่ชายน้ำแข็งค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าพี่ชายน้ำแข็งเนี่ยเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เขาได้เงินมาขึ้นเงินมานี่เขาจะโอนเข้าบัญชีเมียไหมนะคะ
อยู่ที่ไหนบัญชีไหนก็เหมือนกัน

เรามันกระเป๋าเดียวกันอยู่แล้ว

ผมจะมานั่งอ่านข่าวปกติ
แล้วผมก็จะนั่งให้น้องชายน้องสาวของผมมันหมั่นไส้อยู่แบบนี้แหละครับคุณผู้ชม